ที่คู่รักมาราทอนดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
คบกันมาสิบเอ็ดปีสิบสองปีแล้ว
สำหรับมิ้นท์ชาลิดาแล้วก็ภูผาเตชะนรงค์ค่ะ
ความหวานคู่นี้บอกเลยด้วยความที่คบกันนานไง

แต่ว่าถ้าจะโชว์ความหวานให้นักข่าวเห็นสักทีนึงอะ

เอาจริงนะไม่เชื่อไปดูคลิปเลยจ้ะ

ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ แชทเรามันช่างหนักกว่าปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว อ่านแล้ว
เธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่า
นี่เป็นไง ตอนแรกเราก็นึกว่าแบบภูผาจะต้องนั่งนิ่งๆจัด
ก็รอดูคลิปไปเป็นไงมาน้อย

เป็นไงล่ะจ๊ะพ่อคุณฟอดใหญ่ไปเลย

ยากไหมเนี่ยถึงจะได้เห็นโมเมนต์หวาน

น้องนัทจ๊ะน้องนัทเป็นนักข่าวของเราเนาะ
ข่าวบันเทิงของเราเออกว่าจะชวนพี่ภูผา

เขาไม่ค่อยชอบเล่นอะไรแบบนี้นะคะ
แต่คลิปนี้ตกลงกันว่านี่แค่มานั่งด้วยนิ่ง

ไปไปมาใกล้จะจบคลิปแล้ว

หอมหอมฟอดใหญ่ไปเลยค่ะ
มิ้นบอกอุ๊ยหนูก็ตกใจเหมือนกันค่ะ

เพราะว่าเป็นคนที่เต้นไม่เก่ง

ทุกคนก็พยายามบีบบังคับให้ทำ

แล้วก็เลยแบบพี่ผ่ามาเต้นด้วยหน่อย

เขาบอกเขาขอนั่งเบื่ออยู่เฉยอะไรอย่างนี้

เขาจะแบบกระโดดมาอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่เคยลงอะไรแบบนี้ด้วย
แต่ก็สิบเอ็ดปีสิบสองปีแล้ว

ไม่ชอบออกสื่ออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ต้องพยายามลากมาแบบทำหน่อยอะไรอย่างนี้

พยายามแบบเวลาไปเจอใครก็พยายามจะชวนเขามาเล่น
กระแสตอบรับดีเดี๋ยวต้องเอาไปให้เขาดู
ว่าเนี่ยคนดูเยอะเลยนะอะไรอย่างเงี้ย หวานหมดจดจริงๆนะคะคู่ นี้ เออ ค่ะ อืม ค่ะ เออ คนดู เยอะเลยนะวันหลัง ก็ต้องถ่ายเยอะๆนะโอ้นะคะแจ๊กกะลีน ไม่มีคนดู